คุณผู้ชมคะมากันที่แม่โบแวนด้ากันหน่อยค่ะ

แต่แม่โบแวนด้าบอกว่าทนไม่ไหวแล้วเดือดปุดเลยนะคะ
คือมีเว็บไซต์หนึ่งค่ะเขาลงภาพผู้ชายคนหนึ่งพร้อมกับตัวเธอ
แล้วก็พาดหัวข่าวว่าขอดูแลแทนพ่อปอทฤษฎี
ชมหน้าคุณเอกผู้คอยเคียงข้างแม่โบและทายาท
โดยแม่โบเนี่ยได้แคปข่าวจากเว็บนี้แล้วก็เขียนในไอจีว่า
ไม่ให้เกียรติคนที่ยังมีลมหายใจไม่พอ
แต่ยังไม่ให้เกียรติคนเสียชีวิตเอาความรู้สึกของคนมาหากิน
ถ้าเขียนแบบนี้คงไม่ต้องถามหาจัญญบันของคนเขียน
ความผิดชอบชั่วดีอยู่ในจิตสำนึกของคนเขียนบ้างไหม
คิดถึงใจของโบก็กรุณามีจิตสำนึกคิดถึงลูกของโบบ้าง
ถ้าเขามาเห็นและอ่านข่าวนี้จะรู้สึกยังไง
ซึ่งในคอมเมนต์ก็มีคุณตายชุติมานะคะ
เข้ามาบอกว่าเธอเองก็โดนแบบนี้เหมือนกัน
แต่เธอไม่รู้จะทำยังไงก็เลยได้แต่เงียบไป
นอกจากนี้ก็มีแฟนเข้ามาให้กำลังใจบ้างก็บอกให้โบฟ้องดำเนินคดีไปเลยนะคะ
ก็เอาเป็นว่าแม่โบยืนยันว่าข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวมั่ว
ข่าวโคมลอยไม่ใช่เรื่องจริงเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมเห็นข่าวนี้เนี่ยสไลด์ผ่านไปได้เลยนะจ๊ะ